ช่วงนี้ได้เวลาของข่าวการเมืองแล้วนะคะ
อย่างที่ก่อนหน้านี้นายกออกมาพูดใช่ไหม
บอกว่าอย่าเพิ่งพูดกันไปเรื่อยเปื่อย
เรื่องที่ว่าจะไปเป็นนายกของพักไหน

ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะไปลงรายชื่อนายกพักไหนดี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีย้ำเลยนะคะว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตทางการเมืองของตัวเองค่ะ
แต่มีสิ่งที่อยากจะบอกไปยังพักการเมือง
ก็คือให้ระมัดระวังที่จะเอาเรื่องที่ดินสอปกรไปออกเป็นโฉนด
ไปดูให้ดีว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
รวมถึงให้ระมัดระวังการเอานโยบายของรัฐบาลไปปราศัยหาเสียง
ขณะที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองจากการติดตามของฝ่ายความมั่นคง
ก็ยังพบว่าคนที่มาร้องเรียนก็เป็นคนกลุ่มเดิมหน้าเดิม
นายกบอกไม่ต้องไปสนใจหรอก
ผมก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจผมว่าผมควรจะอยู่ต่อทำงานหรือไม่

เพราะฉะนั้นก็กำลังดูว่าถ้าต้องอยู่จะทำยังไง
อันแรกก็คือเขาต้องมาเชิญผมก่อนแล้วผมจะตอบรับใครหรือเปล่า
ก็ต้องคิดดูถ้าคิดว่าต้องอยู่ต่อเพื่อจะทำงานต่อก็

แต่ทั้งนี้ก็จะต้องเป็นพักที่ที่ทำงานด้วยความตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง
แล้วก็ทำให้บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปวันข้างหน้า

ทุกอย่างที่ทำมาแล้วทั้งหมดมันเสียเวลาเปล่า
คือตอนนี้พักที่ยืนยันแน่ว่าจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ก็คือพักพลังประชารัฐแต่พักอื่นนี่ยังไม่รู้นะ
ว่ามีพักไหนอีกบ้างที่มาทาบทามพลเอกประยุทธ์ไป
ก็ต้องรอดูการตัดสินใจอนาคตของนายกนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการเก็บบัตรประชาชนของชาวบ้าน
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงที่เป็นประเด็นกันมาหนักมากว่าซื้อเสียงหรือเปล่า ครับ
เรื่องนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาบอกเลยค่ะว่า
ไปสอบถามเบื้องต้นมาแล้วมันไม่ใช่การเก็บบัตรประชาชน

เป็นกรณีที่บางหน่วยงานเขารับบัตรประชาชนเอาไว้
แล้วประชาชนไม่มาเอาคืนก็เลยไปแจ้งบัตรหาย อืม เดี๋ยวผมเอารายละเอียดให้ได้นะให้ให้กรมปกครองครับว่าบัตรนี้มันแจ้งหายเมื่อไหร่ยังไง
มันไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนนี้ถ้าเก็บตอนนี้มันก็เพิ่งเป็นตอนนี้แต่บัตรที่เช็คเนี่ยมัน บางคนก็ทิ้งไปนานแล้วก็ไปแจ้งหายนานแล้วก็ออกบัตรใหม่
ว่าอย่างนั้นนะคะ อ้าวนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ลงพื้นที่แล้วนะคะเอาว่าที่ผู้สมัครสอสอพัทธลุง

ประชาธิปัตย์ พรรคไทยรักษาชาติ
พลังธรรมใหม่และพักชาติไทยพัฒนา
ลงไปด้วยกันเลยสี่พักตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เรียกร้องกรกตประจำจังหวัดพัทธลุงเลยค่ะ
รวมถึงเรียกร้องผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยบอกว่า

พลเอกอนุพงศ์พูดไปที่บอกว่ามีการเก็บบัตรประชาชน

ว่าบัตรประชาชนมันกว่า สองหมื่นแปดพัน ใบเลย

มันรู้มาว่ากำนันบางตำบล
จะเรียกให้ผู้ใหญ่บ้านไปรวบรวมแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบางคนเขาไม่เอาด้วยเรื่องมาถึงได้แดงออกมาเอ้ามันไม่ตรงกันกับที่พลเอกอนุพงศ์พูดเลยตกลงเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอให้ทางด้านของ